แจ็คสันหวังแจ็คสันหวัง

คนที่ชอบก็จะแบบกรี๊ด สุดๆเลย สาวๆชอบ

แต่ดูค่ะข้างหันมาดู
มีผัวสิ้นหวังนั่งดูอยู่ด้วย

บังบังอะไรเล่าเฮียมาเร็ว การบัง เฮียกางเกงชมพูเฮียกางเกงชมพูคนนี้เลย เมีย เริ่มใหม่ เฮีย

คุณดูสิโอ้สาวมัวแต่กิ๊กกับแจ็คสัน

ไม่มีอันนี้แจ็คสันหวังแล้วก็ลืมผัว
เออแจ็คสันหวังกับผัวสิ้นหวังเอาสิ

เออนี่แต่ผัวน่ารักนะคะสามีน่ารักนะคะ
เห็นไหมไปเป็นเพื่อนทุกที่เลย

ภรรยาเห็นคือถ่ายจากสนามบินไกลมากนะ
ของเขาจริงเนาะ ไปด้วยกันได้ผมว่าภรรยา